ไทยรัฐกรุ๊ปค่ะร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สร้างความเข้าใจปลูกจิตสำนึกท่องเที่ยวอนุรักษ์ธรรมชาติ
่งสู่ความยั่งยืนของโลกนะคะ
คุณจิตสุภาวัชรพลผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ป
เปิดเผยว่าไทยรัฐกรุ๊ปเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญ
ในการพัฒนาประเทศไทยอย่างยั่งยืน
ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ
นับว่าเป็นมหันตภัยร้ายแรงของโลก
จึงได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปธรรม

สร้างความเข้าใจตระหนักรู้และปลูกจิตสำนึก

พร้อมส่งเสริมสู่การท่องเที่ยวที่ปล่อยคาร์บอนสุ
ภายในงานมีทั้งนิทัศกาลการเสวนา
และกิจกรรมร่วมสนุกเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมยั่งยืน
โดยจะจัดไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ
งานจัดตั้งแต่ ยี่สิบเก้า จนถึง สามสิบ สิงหาคม
ขณะเดียวกันสื่อในเครือไทยรัฐกรุ๊ปเอง
ก็จะให้ความสำคัญกับการนำเสนอข่าว
และสกรูปข่าวที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความเข้าใจ
ปลูกจิตสำนึกเพื่อความยั่งยืนของโลกด้วย
คุณยุทธศักดิ์สุพศรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

ทุกคนมีส่วนสำคัญในการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม
ซึ่งททเองก็ได้มุ่งขับเคลื่อนสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
ผลักดันผู้ประกอบการสู่มาตรฐานความยั่งยืน

ต้องรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ก็อยากจะช่วยเป็นตัวแทนเป็นตัวกลางในการช่วยถ่ายทอดข้อมูล
ให้กับภาคประชาชนได้ ได้รับทราบเริ่มตระหนัก
แล้วก็เริ่มเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่จะทำให้โลกมันน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะ
เรื่องความยั่งยืนนั้นเรื่องการต่อสู้กับภาพการเปลี่ยนแปลงภาพภูมิอากาศเนี่ย
มันไม่ใช่เทรนด์นะครับแต่เป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับ

ดังนั้นในการสร้างความปูพื้นฐานความรู้ความเข้าใจ
ให้กับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยผมคิดว่าไทยรัฐทำได้ดีอยู่แล้ว
ซึ่งเรามีเป้าหมายที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาที่ยั่งยืน
ซึ่งคนทั้งโลกต้องช่วยกันทำภายในปี สองพันสามสิบ ครับ